ที่กลางวงเสวนาวันสัญญาธรรมศักดิ์ประจำปี สองพันห้า
มีกลุ่มนักศึกษาเขาได้ชูป้ายประท้วง
คัดค้านร่างรัฐธรรมนูลค่ะ

ต้องยุติการปราธกฐากลางคันนะคะ
เราไปดูบรรยากาศเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
การ ดูแลแก้ไข กำลังอยู่ในช่วงปาฐกถานะคะ ค่ะยังไงก็ขอเชิญออกข้างนอกนะคะ เพราะว่าอันนี้คุณ คุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเวทีปาฐกถา

ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เมื่อนายพระฤทธิวารักษ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า
จากกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยชูป้ายนะคะ
แล้วก็ในป้ายมีข้อความบอกว่าอย่าทำร้ายเยาวชน
คือมีการ ชูป้าย กลางวง ปาฐกถาค่ะ ไม่รู้สึกอะไรแต่พอมา ถึงบ้านแล
เรียกร้องให้ทางคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
กำหนดให้การศึกษาครอบคลุมถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย
ทำให้การปราธกฐาของนายมีชัยสะดุดลงนะคะ
หลังจากนั้นก็มีกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตย

เป็นหน้ากากรูปพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
แล้วก็ตะโกนขับไล่นายมีชัย
และก็มีการชูป้ายพร้อมข้อความโหวตโน

จนทำให้นายมีชัยต้องยุติการปราธกฐานะคะ
แต่นายมีชัยพูดก่อนลงเวทีแบบนี้ค่ะว่า
ความเห็นต่างจะเกิดประโยชน์เสมอก็ต้องรับฟัง
ถ้าวันหนึ่งพวกเธอโตขึ้นกว่านี้
เธอจะเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วจะเข้าใจมากขึ้น
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ก็จะนำตัวผู้ประท้วงออกไปจากการจัดงานนะคะ
ก็ไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น
นายมีชัยกล่าวภายหลังเกิดเหตุการณ์นะคะว่าเป็นธรรมดา

ถ้าหากแสดงออกอย่างบริสุทธิ์ใจก็ถือเป็นสิทธิ์
แต่หากถูกวานมาถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
พร้อมมองว่าเห็นต่างได้
แต่ไม่ควรริดลอนสิทธิของผู้อื่น
เชื่อว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้จะเกิดขึ้นอีกเป็นระยะ
เพราะมีการระดมกำลังจากพักการเมืองบางพัก
ซึ่งก็ไม่เหนือความคาดหมายอะไร
ขณะที่นายธิรยุทธ์บุญมีอดีตผู้มนุยการสถาบันสัญญาธรรมศักดิ์
ก็กล่าวในหัวข้อกฎหมาย คนจน ความเหลื่อมล้ำ และการพัฒนา
ซึ่งก็บอกว่าปัญหาในสังคมไทยเกิดจากการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่ยุติธรรมค่ะ
สิ่งสำคัญคือหากไม่ปฏิรูปด้านการเมือง
จะไม่สามารถแก้ปัญหาความยากจนได้
ส่วนตัวเห็นว่าคอสชยังไม่ได้ปฏิรูปประเทศ
และมีแนวโน้มว่าจะไม่สำเร็จด้วย
ส่วนความเห็นเรื่องที่สปทเสนอให้ตั้งคำถามพ่วงไปพร้อมกับการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ก็ย้ำว่าไม่เห็นด้วยและเป็นเรื่องที่ไม่สมควร
ที่จะให้สวแต่งตั้งมาลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีร่วมกับสส.
พร้อมแนะนำว่าจุดที่ทำให้ร่างรัฐธรรมนูญผ่านประชามติหรือไม่
ก็คือทำให้ประชามติเป็นไปตามหลักสากล
ทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงออก
ซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่า
ต้องมีการตรวจสอบสำหรับเหตุการณ์ประท้วงความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ในงานวันสัญญาธรรมศักดิ์ประจำปี สองพันห้าร้อย
ท่านนายกบอกว่าต้องให้เกียรติงานด้วยเดี๋ยวจะสอบ
ว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ความวุ่นวายนี้หรือเปล่านะคะ